เกิดเหตุสลดใจที่จังหวัดปฐุมธานีนะครับ
พ่อกับลูกไปทำการตักปักเสาเข็มนะครับ
จู่ครับ ลูกตุ้มปั้นจันทร์นะครับ
ตกลงมาครับกระเด็นโดนพ่อเสียชีวิตครับ
ตำรวจโรงพักครูคดพร้อมด้วยมูลนิธิป่อเต็กตึง
เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุไซส์งานก่อสร้างที่อยู่ด้านหลังตลาดแห่งหนึ่ง
ตะบนครูคดอำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานี
ในที่เกิดเหตุพบศพนายสุชินวงศุกร์อายุห้าสิบเก้าปี
มีบาดแผลที่ศีรษะเนื่องจากถูกเสาปูนกระแทก
นอนตายอยู่ข้างปั้นจันตอกเสาเข็ม
สอบสวนนายสุรพลสุพศรอายุยี่สิบปีเป็นลูกชายของผู้ตาย
ก็ให้การว่าขณะเกิดเหตุทำงานอยู่กับพ่อเพียงสองคน
ตัวเองเป็นผู้คุมเครื่องกำลังยกลูกตุ้มตอกเสาเข็มลงดินอยู่นั้น
โดยที่พ่อกำลังยกแม่แรงหลบไปอีกฝั่งหนึ่ง
จังหวะนั้นแหละครับลูกตุ้มกับตัวยึดได้หลุดออกจากกัน
ทำให้ลูกตุ้มลนลงมากระแทกเสาปูนที่ตอกค้างไว้
หักไปกระแทกศีรษะพ่ออย่างแรงจนล้มลงตายคาที่
เบื้องต้นนะครับเจ้าหน้าที่นำศพส่งชนะสูตรก่อนนำตัวลูกชาย
ซึ่งเป็นคนคุมเครื่องตอกปั้นจันทร์ไปสอบสวนหาสาเหตุ